บางกั้นอยู่ว่า เป็นเส้นบางๆของความส่วนตัว ซึ่งซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องปล่อยให้เขาทั้งสองคน ออกมาบอกอีกที ในตัวพี่ พอทราบข่าวใช่ไหมครับกับข่าวที่ออกมา บอกเลยว่าไม่ เพราะว่าเพิ่งมีเมื่อวานมีพอกลับไปถึงบ้านอะ
ไปถึงบ้านแล้วก็มีคนมาบอกเองว่า เฮ้ยมีมีเพื่อนมีน้องมาบอกว่าค่ะ ค่ะ
ข่าวมันเด้งขึ้นมาแบบบนบนหัวไลน์อีกแล้วนะบนหัวหัวหน้าหนึ่งหัวมือถืออีกแล้วแล้วก็อ้าวเหรอ
แล้วมีเรื่องอะไรอีกอะอันนี้เราก็เพิ่งรู้จริงๆ
ถ้าถามว่าลำบากไหมผมว่าก็ไม่ขนาดนั้น
เพราะว่าเราอยู่ในจุดที่ เรา เราเป็นเพื่อนที่ให้คำปรึกษาของทั้งสองฝ่ายมากกว่า
ถ้าถ้ามีอะไรที่รู้สึกว่าเขาอยากจะพูด
อยากจะบอกอยากให้เราช่วยเราก็พร้อมจะช่วยเหลือเสมอไม่

มันก็มีบ้างครับแต่ว่าแต่ว่ามันก็อยู่ในพื้นที่แบบความส่วนตัว
อะไรเงี้ยว่าว่าว่ามีอะไรบ้าง มันลำบากใจไหมครับเวลาเขามาปรึกษาเราอะด้วยความที่เราฟัง
เพราะว่าผมเชื่อว่าทุกคู่ก็อาจจะมีปัญหาบ้างอยู่แล้วอย่างเงี้ย
ถ้ามีปัญหาในเรื่องบางเรื่องที่แบบรู้สึกว่ามีปัญหามา แล้วก็พยายามช่วยเหลือจะให้เต็มที่ที่ดีที่สุดว่าปัญหามันคืออะไรก็ช่วยหาทางออกอะไรครับ
ห่วงไหมคะ ห่วงเพื่อนไหมคะ
ถามว่าห่วงก็ห่วงครับห่วงแต่ว่าผมว่าห่วงในเรื่องของความเป็นเป็นเป็นเพื่อนมากกว่า เพราะว่าในเรื่องของความความรัก
จริงๆผมก็ไม่รู้ว่าถ้า ถ้าตามข่าวแล้วมันก็จะมีความ private ของทั้งสองคนจริงเขาก็เป็นเรื่องส่วนตัวของเขาที่ว่าเขาจะคบกันแล้วเขาก็ไม่รู้ว่าใน part ที่เขาคบกันเขา เอ่อเปิดเผยขนาดไหนอะไรเงี้ย
ฉะนั้นเขาก็อยู่ในความสุขของเขาสองคนอยู่ หรือเปล่าผมว่าก็ ครับพอมีข่าว
พอมีข่าวออกมาพี่ เรามีโอกาสได้ถามทั้งทั้งสองฝ่ายยังครับ ยังฮะก็ถึงบอก
ก็เพิ่งรู้ว่าเฮ้ยมีข่าวนี้ออกมาแล้วนะว่าข่าวว่าเลิกกันผมก็เลย

ซึ่งตอนนี้ก็เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละครับ

หรือยัง อ๋อ ก็เริ่มภารกิจไปแล้วเรื่อยๆ

เพราะว่าถ้ากลับมามันก็เหนื่อยกับทำงาน
ร้อยแล้วอะไรเงี้ยฉะนั้นมันก็จะแบบมันก็มีวุ่นวายเรื่องงานหน่อย
แต่ว่าถ้าเรานัดไปจัดทริปไปนั่นก็คือแบบอะไปพักผ่อนกันให้เต็มที่นะ

ครับผม มีกดดันไหมคะ โดนถามบ่อย

กดดันจริงๆนะ

ก็หมายถึงแบบก็มาแล้วหลายคู่เหมือนกันอะแล้ว

ก็คือจะมีคู่ที่แบบมีไปแล้ว

ดำเนินการมาพร้อมกับเรามากว่า
เฮ้ยตอนนี้ก็แบบเออขนาดไหน

มันก็พอพอคุยไปเรื่อย

ก็ไม่ต้องเครียดหรอกตอนนี้ก็คุยกันว่า
แล้วถ้าถ้าใครจะมาก็ถ้าถ้าน้องก็จะมาก็
นอยไหมครับผมรอก็รอก็รอนานพอสมควรเลย
ก็ไม่หรอกเป๊กว่า เอ่อถ้าถามว่ารอนานไหมก็ก็ก็คุยกันแล้วครับว่า
ถ้าสุดท้ายแล้วเขาเขาจะ น้องเขาจะมาเมื่อไหร่เนี่ยก็ให้เขามาเมื่อนั้นเลย
ก็ถือว่าเป็น โชคชะตาฟ้าลิขิตแล้วกันที่ทำให้สิ่งมหัศจรรย์คนใหม่เกิดมาในครอบครัว
เราก็ขอให้วันนั้นมาถึงเร็วเราก็ทำทุกทางแหละ
เราบอกแล้วว่าก็เราไปไหว้พระแล้วเราไปตรวจสุขภาพแล้ว
เราไปหาจังหวะดีแล้วทำให้ชีวิตไม่เครียดแล้ว
ฉะนั้นก็ เหลืออย่างเดียวว่า โชคชะตานั้นจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่เท่านั้นเองครับ
ก็คือว่าเราก็ยินดีกับทุกคู่ที่เขามีความสุขได้สมาชิกใหม่ในครอบครัว
แล้วก็หวังว่าเราจะโชคดีแบบเขาบ้างในสักวัน
โอเค มีหมอดูทักไหมครับว่าน้องจะมาปีไหนเมื่อไหร่ ก็
ก็มีบ้างเหมือนกันแล้ว ก็แต่ว่านี่เป็นเรื่องแบบลึกซึ้ง อ่า
เราก็โอ้โหไม่เชื่อเหมือนกันนะว่ามันมีเรื่องราวแบบนี้ด้วยเหมือนกันว่าทำไมน้องเขาไม่มา
แต่เราเราก็ถือว่าเชื่อไปในส่วนหนึ่งแต่อีกอีกส่วนหนึ่งมันก็บอกแล้วว่ามันมีทั้งเรื่องความเชื่อเรื่องของวิทยาศาสตร์
ฉะนั้นเนี่ยผมก็ เชื่อในเรื่องของตัวเราสองคนแล้วกัน
ทำให้ดีที่สุดทุกอย่างไม่ว่าจะไม่ว่าจะเรื่องทางไสยศาสตร์หรือวิทยาศาสตร์อะไรเงี้ย
ทำควบคู่กันไปให้เต็มที่แล้วสักวันหนึ่งถ้ามันมีความโชคดีก็ขอให้โชคดีจริงๆครับ แต่เรา
เราต้องไปทำยังไงแก้อะไรยังไง เอ่อ ก็ มีบ้างเริ่มทำแล้ว เริ่มทำบ้างประมาณไหนหลักๆประมาณไหนต้องไปทำอะไรยังไง หูยมันลึกซึ้งเลยนะ เรื่องมันลึกซึ้ง
เลยโอ้ ไม่กระ

มือนแบบ จะ อืม
มันเขินเขินที่จะพูด เขาทักเรื่องแปลกมา

หรือต้นปีอะไรอย่างเงี้ยบอกไหมครับ อันนี้อันนี้

หมอทางวิทยาศาสตร์มาแล้ว หรือหมอบางคน

ว่าแบบเหมือน เหมือน

สมัยก่อนในแบบคุณปู่อะไรเงี้ยครับ

คนว่าจะว่าจะเกิดมาใช่ไหมว่าจะเกิดมาแต่ว่าเขา
เชื่อเหรอแต่ว่าแค่เราโชคดีได้ถ้าท่าน
ในความเชื่อเรื่องนี้เราก็กลับไปไหว้บรรพบุรุษของเราเรียบร้อยแล้ว

ไม่ว่าโชคชะตาเราจะให้

ที่ย่าผมก็เพิ่งเสียไปพอดีอะไรแบบ
ฉะนั้นก็ได้มีโอกาสไปไหว้บรรพบุรุษพอดี ก็เดี๋ยว
ก็ดูครับอันนี้ถือว่า ก็พยายามทุกวิถีทางแล้วกัน
เพื่อให้รู้สึกว่าครอบครัวเราได้มีสมาชิกใหม่
แล้วก็มี มีคนดีๆเข้ามาครับ